เรื่องของมอเตอร์ไซค์ครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์บ้างนะฮะ
จอดรถน่ะอย่าเด็ดขาดนะประเภทเสียบกุญแจคาไว้แป๊บเดียวก็ไม่ได้
สับปะเลอสับปะเลอจะไปทำพิธีเก็บกระดูก
แต่ไปทำพิธีเก็บกระดูกปรากฏว่ารีบไปจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้ปั๊บเดินจับจับจับฉับฉับไปเลย
นะครับมอเตอร์ไซคู่ใจเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นนะครับ
บริเวณข้างพระอุโบสถนี่มาแล้วมาแล้วนี่ผู้ก่อเหตุนะครับ
มาเห็นมอเตอร์ไซค์จอดนะโอ้โหปรีเข้าไปเลย
นี่คือวัดบุรพาพิรามเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับ
กล้องวงจรปิดในวัดบันทึกภาพผู้ชายคนนั้นน่ะนะ
สวมเสื้อแขนสั้นมันไปแล้วครับนะฮะ
เสื้อแขนสั้นสีฟ้ามีผ้าขาวม้าพาดคอ
สวมกางเกงขายาวลายพลางเดินเข้ามาจากทางศาลเจ้าพ่อมเหศักดิ์
แล้วก็เดินผ่านมายังรถจักรยานยนต์เป้าหมาย
อยู่ตรงนั้นห้านาทีนะดูซ้ายดูขวาดูราดเรา
เดินไปตรงนั้นเดินไปตรงนี้นะครับ
แล้วก็กลับมาที่รถจักรยานยนต์ขี่หนีไปเลย
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุครับ
พบกับนายวรการตานเอี่ยมอายุสิบเก้าปีเอง
เป็นสับปะเลอของวัดนี่แหละเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนะพี่ตอนเช้าเนี่ยผมก็รีบ
รีบขี่รถมานะมาจอดข้างพระอุโบสถ

คือรีบไปช่วยงานเขาเก็บอัฐิที่เมนไงนะ

หลังจากทำพิธีเก็บอัฐิเสร็จปั๊บลงมาพัก

จะกลับบ้านก็เดินตรงไปที่เดิมที่จอด
รถจักรยานยนต์เฮ้ยมันหายไปไหนวะ

หลังจากตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบว่า
นี่ครับตัวใหญ่นะ
ผู้ชายรูปร่างสูงสวมเสื้อแขนสั้นสีฟ้า
ผ้าขาวม้าพาดคอนะฮะแล้วกางเกงลายพลาง
นี่แหละคนนี้แหละมาขี่รถเขาออกไป

รถคันนี้ก็เป็นรถที่แม่ซื้อมาไว้
เพื่อที่จะให้ผมขี่ไปเวลาผมไปการไปงาน
เพราะว่าผมเป็นคนที่มาช่วยทางด้านงานวัด
หรือว่าไปช่วยงานศพงานอะไร

ก็อยากให้คนร้ายเอารถมาคืน

สำหรับไปตั้งหากต้องการเงินต้องการข้าวกิน

แต่ว่าขอแค่รถคืน
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดน้องขวัญฟังไม่ผิด

คนร้ายถ้าคุณได้ยินเสียงนี้คุณเอารถมาคืนผมนะ

จะให้ตังค์ให้คุณไปพอกินพอใช้

มันบาปเหมาะสมแล้วพี่ที่พี่ทำงานอยู่ในวัด
แล้วเนี่ย อายุเพียงแค่สิบเก้า ใจ
ใช่ไหมคะแล้วน้องเนี่ยมีความคิดนะแม้กระทั่งโจรเอาของเข้าไปแล้วเนี่ย
ยังจะบอกว่ากลับมาพี่ถ้าพี่ไม่มีตังค์ผมให้พี่
ครับนี่แหละแล้วเขาก็ฝากเตือนคนแถวนั้นด้วยว่าอย่าหลงลืมแบบเขานะ
กุญแจรถอย่าเสียบไว้เด็ดขาดนะครับหายแน่นอน